คุณผู้ชมคะช่วงนี้ข่าวเรื่องเงินเงินทองทองที่มันมาเกี่ยวพันกับดาราในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยมีเยอะมาก
แชร์แม่มณีคุณผู้ชมยังไม่ทันจะจางไป

ที่สำคัญมีรายชื่อของดารามาเอี่ยวด้วยนะ
หลังลงทุนไปกลับไม่จ่ายผลกำไรตามที่กำหนด
พบมูลค่าความเสียหายรวมทั้งสิ้นสูงถึง สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ

ดูสนิทสนมกับผู้บริหารเหลือเกิน
ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินทางไปต่างจังหวัด
ตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงทุนแต่ไม่ขอเปิดเผยจำนวนเงินนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นแม่ทีมหรือว่าชักชวนใครมาร่วมลงทุนด้วย
ส่วนภรรยาสาวใบเตยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องตามข่าวลือนะคะ ในรูปที่เห็นเนี่ยเป็นฐานะเหมือน เราไปเที่ยวกัน
กันไปไหนก็เป็นน้องที่น่ารักที่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลงทุนอ่ายอมรับ เท่านั้นเอง ก็เป็นส่วน หนึ่งที่ ก็ ประมาณนึงอะครับ ไม่มีไม่มีอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราไม่ไปเสี่ยงอะไรที่มัน ไม่เคยเชิญชวนไม่อะไรอยู่แล้วเราก็สบายใจไปเยอะไหมคะเป็นล้าน ไหมคะน้องใบเตยก็ร่วมลงทุนด้วยนี่จริงไหมคะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะเป็นห่วงเรื่องที่เขาเอารูปไปใช้เยอะๆ
แล้วก็ไปว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเดี๋ยวก็คุยกับทนายเหมือนกันว่า
มันเริ่มมันเริ่มมีรูปเราแล้วก็ไปเขียนในทางที่ไม่ถูกต้องไปเยอะ
ก็จะทำให้ภรรยาและผมเสียชื่อเสียง ก็จะดำเนินคดีกับคนที่เอาชื่อไปใช้ คนที่ใช้โซเชียลตอนนี้ก็ ต้องระมัดระวังนะคะเขาบอกแล้วนะดีเจแมนยืนยันนะว่าถ้าเกิดว่านำภาพของเขาเนี่ยแล้วไปโพสต์ประจานหรือว่าไปทำในทางที่เสียหายเนี่ยเอา ค่ะ